กระแสโซเชียลในโลกออนไลน์นะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอเหตุการณ์เวลาจะขึ้นเครื่องบิน
แล้วก็บางทีลืมมีเครื่องสำอางมีของเหลวอยู่ในกระเป๋า
ฉันเอง แล้วก็ต้องวางทิ้งเอาไว้ก่อนขึ้นเครื่องบิน
ปวดใจมากคือมันต้องทิ้งเลยอะทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วคือเจ็บใจตัวเองที่ทำไมนะรู้ทั้งรู้
ไม่ลืมเพราะว่าเขากำหนดเลยนะคะว่าของเหลวเนี่ยต้องมีปริมาณไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรต่อหนึ่งชิ้น
แล้วก็ถ้ารวมกันหลายชิ้นก็คือต้องไม่เกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตร
ถ้าเกินเนี่ยทิ้งไว้เลยค่ะก่อนที่จะขึ้นเครื่องเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าในโลกออนไลน์เขาเอามาวางขายกันนะจ๊ะ
อ้าว ยังไง
พันทิพย์หมายเลข สอง เก้า แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ ตั้งกระทู้เลยค่ะ บอกว่านี่ไง เป็นภาพเครื่องสำอางหลายยี่ห้อเลย
ของแท้ราคาถูกมาก
เกลียดคำว่าของหลุดจากสนามบิน

ชาวเน็ตวิจารณ์กันเลยค่ะบอกว่ามันเหมาะสมเหรอ
ใครเอามาขายเนี่ย พนักงานสนามบินหรือเปล่านั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดไม่ใช่พนักงานสนามบินแล้วเอามาได้ยังไง
แล้วถ้าเป็นพนักงานสนามบินเอามาขายแบบนี้ได้เหรอ
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีถามไปเลยค่ะ
ถามไปที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

ขอตรวจสอบก่อนนะคะกำลังตรวจสอบข้อมูลอยู่นะคะว่า
มีใครไปเกี่ยวข้องบ้างคาดว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย

อย่างที่บอกค่ะว่ามีข้อกำหนดตามประกาศกรมการขนส่งทางอากาศอยู่แล้วนะคะ
ของเหลวเจลสเปรย์ติดตัวขึ้นเครื่องได้
แต่ต้องมีปริมาณไม่เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรต่อหนึ่งชิ้น
และแต่ละชิ้นพอรวมกันแล้วห้ามเกิน หนึ่งพัน มิลลิลิตร
แล้วถ้านำขึ้นเครื่องก็ต้องเย็บรวมในถุงพลาสติกใสแบบซีลปิดได้
แต่ก็ต้องมองเห็นชัดเจน นะคะ ค่ะ

คือถ้าจะทำเป็นถ้าจะทำเป็นการค้าอย่าขายเลยเอาเป็นเหมือนกับว่า
ฝากไหมล่ะคิดเป็นเงินฝากไว้ก็ได้

ใครที่กลับมาค่อยมาบอกว่าจ่ายเงินค่าที่แบบว่าเราลืมเอาของออกจากกระเป๋ายังเจ็บใจน้อยกว่า
ใช่โดยเฉพาะคนที่เดินทางไปเช้าเย็นกลับอย่างนี้ไม่ได้

ก็ถือเครื่องสำอางสเปรย์ใส่ผมอะไรต่าง ก็ต้องทิ้งไว้ ใช่
เคยเปิดพันทิพย์มาแล้วเจออ้าวนั่นของฉันเมื่อเช้าเลยเจ็บใจนะ